ไหม้นี้ก่อนนะครับเป็นเหตุที่เกิดขึ้น
ผู้ก่อเหตุก็ถูกควบคุมตัวไปโรงพัก

บอกมาก่อเหตุเผาแบบนี้ได้ยังไง
ใช่ครับลุกลามบ้านชาวบ้านไปสองสามหลัง
เขาบอกผู้ก่อเหตุชอบเสพยาเสพติด
พอเสพยาเสพติดทีไรนะตะโกนขู่ชาวบ้านทุกที

แต่ท้ายที่สุดท้ายที่สุดมาก่อเหตุจริงคุณ

แล้วมันลุกลามไปบ้านของชาวบ้าน
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจสพแสนศุกร์ของชนบุรี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลอ่างศิลา
เทศบาลเมืองชนบุรีแล้วก็เทศบาลเมืองแสนศุกร์
จำนวนของรถดับเพลิงสิบคันรุดไปที่เกิดเหตุ
เพราะว่ามีไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนจำนวนสองหลัง

หรือว่าตลาดเก่าอ่างศิลาร้อยปีนะครับ
ซึ่งไฟกำลังลุกไหม้บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง แล้วก็ สี่สิบเอ็ดทับสี่
หมู่ที่สองตำบลอ่างศิลาอย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำดับไฟนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ไฟจึงสงบลงพบบ้านที่ถูกไฟไหม้เสียหายสองหลัง
เหลือแต่ซากเลยคุณเป็นตอตะโกเลยนะฮะ
โดยคุณป้าทิพพวันชัยมีคุณป้าวัยห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลอ่างศิลา

บอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสุพัฒน์ชั่นศรี
นายสุพัฒน์มักจะเสพยาเสพติดจนหลอน
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะฮะพอเสพยาทีไรชอบพูดขู่ชาวบ้าน
ตะโกนพูดลอยบอกว่าเดี๋ยวจะจุดไฟเผา
จะจุดไฟเผาแล้วนะพูดแบบนี้บ่อยครั้งคุณ

ทางคนในชุมชนก็แจ้งตำรวจให้ตำรวจมาควบคุมตัวไป
ตำรวจก็เคยมาควบคุมตัวไปแล้วนะ
แล้วก็ปล่อยออกมาปล่อยเพราะอะไรคุณ
คือตำรวจบอกว่าเพราะว่านายสุพัฒน์ยังไม่ได้ก่อเหตุใด

ท้ายที่สุดนายสุพัฒน์ก็มาก่อเหตุเผาจนได้นะครับ
เขาบ้านยายเขา อ๋อบ้านยายเขาเนาะ เพราะว่าแจ้งทุกครั้งว่าเนี่ยเขาเสพยากันเขาหลอนยาแต่ตำรวจบอกว่าจับไปแล้วทำอะไรเขาไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องปล่อย ถามว่าแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้บ้านยายเขาว่าเรื่องของเขาแล้วเขาญาติกันแต่บ้านคนต่อไปแล้วแล้วดูดิชาวบ้านน่ะ ครับ

สองหลังค่ะ
นี่เห็นไหมล่ะชาวบ้านบอกตำรวจแล้วนะ

แล้วก็คำขู่ของนายสุพัฒน์ก็เป็นจริง
เพราะว่าพอเมายาก็มาเผาบ้านคนแบบนี้นะครับ

ก็คือบ้านของนางสาวอโนไทยสาคอนรัฐอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ย

ตอนช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้

แล้วมันมีกลิ่นเหม็นเหมือนไหม้
โชยมามาเตะจมูกเลย
กระทั่งมารู้ตัวอีกทีก็คือไฟไหม้บ้านเธอแล้วนะฮะ
ไฟมันได้ลุกลามอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับ
ขนของกันออกมาไม่ทันเลยฮะได้แต่วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ส่วนสาเหตุที่เกิดไฟไหม้เธอก็บอกว่าแน่นอนแหละ
รู้เลยว่าเป็นฝีมือของนายสุพัฒน์นะฮะ
เพราะนายสุพัฒน์นะพอเสพยาไปแล้ว
ก็ชอบจุดไฟเผานู่นเผานี่เผาอะไรไปเรื่อยคุณ
แล้วก็ชอบโยนข้าวของใส่บ้านคนอื่นด้วยนะฮะ
บ้านของเธอก็เคยโดนนายสุพัฒน์ปลาข้าวของใส่

เพราะเวลานายสุพัฒน์หลอนจะพูดจาเสียงดังโวยวาย
แล้วก็นอกจากขู่จะเผานั่นเผานี่แล้วนะคุณ
ยังขู่ว่าอะไรรู้ไหมฮะจะฆ่าทิ้งทุกคนเลย
ฆ่าทิ้งให้หมดเลยจนไม่มีใครกล้ายุ่งนะครับ
พอแจ้งตำรวจมาจับไม่กี่วันตำรวจก็ปล่อยออกมาอีกนะฮะ
ทีนี้ครับตำรวจควบคุมตัวนายสุพัฒน
ไปที่สพแสนศุกร์เพื่อทำการสอบสวนแล้วฮะ
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องคุณวกไปวนมานะฮะ
อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจจุดไฟนะฮะมันเป็นอุบัติเหตุ
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวก็เป็นบ้านของยายครับ
ที่เขาเองก็พักอาศัยอยู่ตามลำพัง
แล้วก็เปิดให้ผู้สื่อข่าวได้ดูใบหน้าคุณแมสเนี่ยนะฮะ
ด้านซ้ายฟกช้ำถามว่าถูกอะไรมา
แน่นอนชาวบ้านรุมประชาธรรมตอนรุมจับ
ชาวบ้านก็บอกไม่ไหวกับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะครับ
ทีนี้ตำรวจก็จะเข้าตรวจสอบมูลค่าความเสียหาย

เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่ชาวบ้านร้องขอมาเลยบอกว่าไม่อยากให้ปล่อยตัวออกมาเลย
เดี๋ยวจะก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ